มีเรื่องที่จะมาเตือนภัยคุณผู้หญิงกันนะครับเป็นภัยใกล้ตัวนะฮะ
คือทุกวันนี้เนี่ยคนที่โรคจิตวิตฐานทำอนาจารย์อะไรพวกนี้มันก็สัญหาวิธีการมาเยอะแยะไปหมด
แต่ข่าวที่เราเห็นเนี่ยก็แบบขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็เปิดอวัยวะเพศโชว์

สำเร็จความไคร้จนแบบ สำเร็จไปใส่หลังเขาอะ มันสำเร็จขนาดนั้นเลยนะฮะ
เขาก็เลยร้องไปยังเพจดังทางสังคมออนไลน์นะครับว่าถูกชายคนนึงมาสำเร็จความไคร้ใส่ข้างหลัง
ขณะกำลังนั่งรอรถอยู่ที่ป้ายรถเมย์หน้าห้างแห่งหนึ่งย่านเอกมัย

โดยหลังจากที่เพจได้นำข้อความมาขึ้นโพสต์นะครับคนก็มาแสดงความเห็นมาแชร์กันเยอะแยะไปหมด

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราติดต่อจนได้คุยกับผู้เสียหายคนนี้นะครับ
เธอเล่าว่าเมื่อวานนี้มานั่งรอเพื่อนที่จะมารับที่ป้ายรถเมย์
ตอนประมาณสิบโมงเช้าคุณเขมสอน

แดดออกแล้วนะฮะ
มีผู้ชายคนนึงจำลักษณะได้เลย
สูงประมาณ๑๗๕เซนติเมตรมีหนวดด้วยผมหยักศก
ผิวขาวมานั่งเก้าอี้ตัวถัดไปแล้วก็ชวนคุย
คงเห็นคงเห็นว่าน้องอาจจะนั่งอยู่คนเดียว

ชายคนนี้ก็เดินไปยืนอยู่ข้างหลัง
ก็ยืนอยู่นานนะสักประมาณสี่สิบห้านาทีนะ

เธอก็เริ่มรู้สึกเหมือนกับมันมีอะไรร้อน

มันรู้สึกเหมือนแบบเปียกเป็นน้ำ

แมวมันวิ่งมาฉี่ใส่ก็ อ้อ อ่ามันก็
แต่คิดว่าเออถ้าเป็นฉี่แมวมันน่าจะเปียกกว่านี้

ก็เลยหันไปดูเจอผู้ชายคนนั้นนั่นแหละยืนอยู่ทีนี้ประชิดมาถึงตัวเลย
มันน่ากลัวมากนะคุณภาคภูมิ อยู่ข้างหลังเลย
แล้วก็น่ะคือสำเร็จความไคร้อะไรแบบเนี้ย อืม
คือเธอก็เลยปลีกตัวออกมานะยืนออกมาให้ไกลเลยนะครับ
พยายามจะเอากล้องเนี่ยมาถ่ายผู้ชายคนนี้ด้วยแต่เหมือนรู้ตัว
ค่ะ เดินหนีไปเลยตอนนั้นก็ตกใจมากก็เลยไม่ได้ไปตามหาต่อว่าเป็นใครที่ไหนอะไรยังไง
เขายืนยันว่าเป็นเรื่องจริงเจอจริงนะครับก็เนี่ยมีภาพเพิ่มอะไรตรงเสื้อด้านหลังที่เขาถ่ายมา
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเตือนเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้หญิงหรือว่าทุกคนให้ระวังตัว
เพราะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกลางวันแสก ป้ายรถเมริมถนน
ถ้าเจออันตรายร้ายแรงกว่านี้เนี่ยมันอาจจะแย่กว่านี้
มานั่งที่ป้ายรถเมล์ตรงนี้แหละ มานั่งตรงนี้ อะ เสร็จแล้ว
ก็นั่งไปเรื่อยๆเล่นเกมเล่นอะไรไปรอเพื่อน แล้วคราวนี้ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง
ตัวสูง สูงไม่มากน่าจะประมาณร้อยเจ็ดห้าอ่าแล้วเสร็จแล้วก็มีหนวดตรงอ่า
มีหนวดผมอยากส่งหน่อยๆผิวขาวเขาก็แบบมายืนตรงนี้หลังเรา
แต่เรามองไม่เห็นเราก็เลยเราก็เลยเฉยแล้วเขาก็ชวนเราคุย
แต่เราก็แบบไม่ได้สนใจแล้วคราวนี้เราก็เลยนั่งเล่นเกมอะไรปกติ
จนนั่งไปสักพักเรารู้สึกร้อนหลัง ว่ารู้สึกแบบเหมือนมีอะไรฉีดที่หลัง
เหมือนเป็นน้ำร้อนมาฉีดที่หลังอ่าเสร็จแล้วเราก็เลย หันไปมอง
เจอผู้ชายคนนี้คนเดิมนี่แหละมายืนอยู่ข้างหลังเรา
แล้วแบบเราตกใจมากเพราะมันมาชิดตัวมากค่ะเออ
ก็คือตอนนั้นเราก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าน่าจะใช่แน่นอนก็เลยรีบลุกออกมา
มองขึ้นไปข้างบนก่อนว่าแบบใครอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
คือตอนแรกนึกว่าเป็นแบบแมวมาเยี่ยวใส่หลังแต่ก็นั่งนึก
ถ้าเกิดมันควรจะแบบว่าเปียกกว่านี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
เราก็เลยรีบหันไปมองพอหันไปมองเสร็จก็เจอผู้ชายคนนี้แหละ
เราก็เลยคิดว่าเขามาแอบมองเราเล่นโทรศัพท์หรือเปล่าแต่แบบมันประชิดตัวมากเกินไป
เราก็เลยแบบรีบลุกขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็ไปยืนอยู่นอกป้ายรถเมย์
แล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงต่อดีหรือแบบมันใช่หรือเปล่า
เพราะเราก็ยังไม่เห็นหลักฐานใช่ไหมคะแล้วเราก็เห็นผู้ชายคนนี้
ก็ยืนคุยกับป้าที่สติไม่ดีนั่นแหละคือเนียนไปเลยอะ
พอเขาเหมือนเริ่มรู้ตัวว่าเราจะรู้หรือว่าเรากำลังหยิบมือถือขึ้นมาถ่าย
เขาก็รีบเดินเดินไปเลยค่ะ คือเธอก็ไม่ได้เห็นว่าผู้ชายคนนี้แบบกำลังทำแบบให้เห็นจ่ะนะ
แต่มันยืนอยู่ประชิดหลังแล้วมันมีน้ำเปียก ที่มาใส่ที่แผ่นหลังที่เสื้ออย่างนี้
ก็เลยไปแจ้งความไว้นะครับแจ้งความกับตำรวจสอนอทองหล่อนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ อำนวยความสะดวกด้วยนะฮะพาไปติดตามความคืบหน้าของคดีวันนี้
พนักงานสอบสวนของสนทองหล่อบอกว่าตอนนี้ตำรวจชุดสืบสวนกำลังติดตามกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุอยู่
เพื่อจะไล่ดูตัวของคนที่ก่อเหตุนะครับว่าเขามาอยู่ตรงนี้แล้วมีเส้นทางไปตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
เดี๋ยวก็จะติดตามตัวมาให้เร็วที่สุดเพราะว่ามันก็เป็นภัยกับสังคมนะ
ใช่ค่ะ เพราะไม่รู้ว่าเขาจะไปก่อเหตุแบบไหนอะไรยังไงอีก
หรือว่าจะทำอะไรที่มากกว่านี้หรือเปล่า อืมนะคะไม่ควรจะปล่อยไว้